ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับคู่รักคู่นี้นะคะอามืออยู่ตรงไหนอาเห็นแล้วนะคะ คนชุดแดงนี่ก็คือพี่นิวนิวจิ๋วนะคะ อ่านั่นก็คือสามีของเธอพี่เป๊กเปรมนัสนั่นเองนะคะวันนี้เรามาเกะกะการเห็นบอกว่าเปิดแบรนด์เครื่องประดับใหม่ปังมากเดี๋ยวไปดูว่ามันจะปังขนาดไหนค่ะไปเลย
ภรรยาสวยไหมคะ
วันนี้ เกินเบอร์
ซุ๊กอยู่บ้านหวานหวาน
ก็ชุดอยู่บ้าน ชุดอยู่บ้าน
อันนี้ชุดอยู่บ้านปะคะ

เป็นไงคะวันนี้ หล่อสม่ำเสมอ หล่อสม่ำ

ริงๆค่ะ ครับผมนี่ก็คือนั่นแหละชุดนอนไม่ได้นอน หนาว เออ แต่
ที่เด่นกว่าชุดนั้นคือสร้อยเอยแหวนเอยเนาะ ใช่ค่ะ คอลเลกชันใหม่ฝากด้วยนะคะ

มีเสียงด้วย เอ๊ะ เอ่อ
เห็นบอกว่าของของผู้ชายก็มีใช่ไหมคะ

เออกลิ้งได้เหมือนกัน อย่างหนูมีสร้อยแล้ว ขนาดนี้ใช้ได้ใช้ได้ไหมคะเส้นนี้ ใหญ่ อันนี้เป็นภาพ

โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะอ๋อ บ๊ายบาย